เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมรถขวาง
ไม่ยอมหลบให้รถกู้ชีพกู้ภัย
นี่ขนาดเจ้าหน้าที่นะเขาเปิดไซเรนก็แล้ว
พยายามพูดออกลำโพงก็แล้ว
ว่ามีคนป่วยมีคนเจ็บอยู่ในรถ
แล้วดูนะกระบะคันนี้ทำยังไงดูพร้อมกันค่ะ
มันหลบได้แต่มันไม่หลบอะ
รถด้านหน้าครับขอความกรุณาช่วยเบี่ยงทางให้รถฉุกเฉินหน่อยนะครับ

ด้านหลังมีผู้บาดเจ็บก็ไม่สนใจนะครับ
วีโก้ด้านหน้านะครับขอความกรุณานะครับ

ขอความกรุณาหลีกทาง

แล้วเหยียบได้แซงก็ไม่แซง

คนขับรถกระบะเขาเปิดเพลงในรถเขาเสียงดังเหรอ
ก็เลยไม่ได้ยินไซเรนแล้วเอ๊ะเขาขับรถไม่มองกระจกหลังเลยเหรอคะ
แต่ไซเรนมันดังมากแล้วก็เสียงออกจากลำโพงดังเหมือนกัน
ใช่ค่ะเนี่ยแล้วดูสิถึงแม้ว่าถนนโล่ง
เจ้าหน้าที่กู้ภัยจะประกาศออกลำโพงเสียงดังขนาดนี้
แม้เจ้าหน้าที่กู้ภัยเขามีการบอกอาการของคนป่วยด้วยนะ
อาการบอกอาการคนเจ็บว่าตอนนี้จุกแน่นหน้าอกแล้ว
ดูกระบะคันหน้า ยังไม่หลีก ทางให้เลย แล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็บ่นกันเองเลยบอก
โอ้โหสุดยอดจังเลยคันนี้คือสุดยอดในทางไม่ดีนะ
ใช่ค่ะแล้วเนี่ยขวางอยู่แบบนี้ประมาณแบบสองเกือบสามกิโลนะคะ

ที่สุดทำยังไงอะกู้ชีพกู้ภัยคันหลังเนี่ยนะคะ
ก็ต้องแหกกฎคือจริงเขาไม่ให้แซงซ้าย
แต่กรณีนี้ต้องแซงซ้ายขึ้นไปค่ะ

อะไรครับเนี่ยแบบนี้อย่าหาทำนะครับ
รถพยาบาลเขาจะรีบไปส่งคนเจ็บแต่คุณเล่นขับแบบนี้
แหมทีมข่าวของเราเนี่ยนะลงพื้นที่
ยังหน่วยกู้ภัยสว่างบำเพ็ญจุดโรจนะที่ปราจีนบุรีค่ะ

คนที่ขับรถกู้ภัยที่เจอเหตุการณ์แบบนี้
แต่ปรากฏว่าไปถึงเนี่ยไม่เจอพี่กู้ภัยคนนั้น
ก็เลยไปคุยกับเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์ก็คือคุณโชธพรมเกษร
เขาก็เล่าให้ฟังนะบอกว่าเหตุการณ์ในคลิป
มันเกิดขึ้นตอนประมาณสักห้าโมงเย็น
ตอนนั้นน่ะกู้ภัยเองก็กำลังเอาคนเจ็บ
จากอุบัติเหตุรถล้มจะรีบไปส่งโรงพยาบาล
แล้วปรากฏว่ากระบะคันนี้โอ๊ยขวางทางอยู่สามกิโล
ทางรถกู้ชีพกู้ภัยเนี่ยเขาก็เลยจำเป็นต้องแซงซ้าย
เพื่อเอาคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด
สุดท้ายคนเจ็บเป็นยังไงบ้าง

คนเจ็บก็ได้รับการรักษาอาการ
เพราะว่าคนเจ็บเขารถล้มซี่โครงหักสามซี่

แต่ว่าก็ยังต้องนอนรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล
ทีนี้ทางด้านเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์เนี่ย

บอกว่าอย่าคิดนะว่าพวกรถกู้ชีพกู้ภัย

เพื่อที่จะไปรับเมียไปรับญาติตัวเอง
เพราะว่าการที่จะเปิดไซเรนแต่ละครั้งเนี่ยคุณ
จะต้องวิทยุไปขออนุญาตจากตำรวจก่อนนะ
ดังนั้นคนที่ใช้รถใช้ถนนทุกคนเนี่ยอยากให้เข้าใจด้วย
ถ้าเกิดว่าได้ยินเสียงหรือว่ามองเห็นไซเรนแบบนี้

ขอจงโปรดเข้าใจเพราะมันคือความจำเป็นจริง
ใช่นาทีเดียวก็มีผลกับชีวิตของคนนะคะ
ทีนี้นักข่าวของเราไปคุยกับผู้กำกับสพศรีมหาโพธิ
ผู้กำกับบอกว่าอ๋อผมเห็นคลิปนี้แล้ว
แล้วตอนนี้อยู่ระหว่างตามตัวคนขับกระบะคนนี้
มาสอบสวนว่าเอ๊ะเพราะอะไรถึงไม่หลบรถ
เพราะว่าคุณในคลิปเนี่ยเห็นทะเบียนชัดเจนเลยนะ
ขอให้ตามตัวคนขับกระบะมาเจอเร็ว

แล้วก็รู้เส้นทางรู้พิกัดที่เกิดเหตุนะ
ถนนสามศูนย์เจ็ดเก้าศรีมหาโพธิ
คลิปนี้ก็ถูกแชร์กันเป็นพันครั้งแล้วล่ะ
คนเข้าไปตำหนิพฤติกรรมของคนขับรถกระบะกันเยอะเลยนะครับ